บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง
หนังเรื่องนี้คือพี่พศตั้งใจมากคุณผู้ชม

แล้วก็มีแบบความวายนิดนึงด้วย
คือในงานนี้คุณผู้ชมได้เจอนุ่มนิกคุณาวุฒินะคะ

แล้วก็พูดประมาณว่าเออเนี่ยแฟนเก่าทำให้ชีวิตพัง

โพสต์แบบนี้เลยนะคะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่ดีมั้ง
แต่งเสริมเติมแต่งอย่าให้พูดบ้างแล้วกันหนัก
โอ้โหคุณผู้ชมไปมาเกิดวิวาทะในโลกโซเชียล
ลามตามไปถึงคนกลางพี่พศอานนท์
คือก่อนหน้านี้ก็มีภาพพี่พศกับแตงโมเป็นกาวใจให้นิกไง
คือกลับมาคืนดีกันแล้วอ้าวตายท้ายที่สุดคือทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ
นิกเปิดอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเคลียร์ค่ะ

ส่วนกับแฟนใหม่ของเขาตอนนี้นะคะชื่อน้องระดาเป็นสายยูทูบเบอร์
สวยมากเขาบอกว่าคนนี้คือผมรักกันมาก
คลั่งรักเลยล่ะครับไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ

เพราะว่าจริงคำว่าเรื่องส่วนตัวผมก็คิดว่ามันควรจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
มันไม่จำเป็นจะต้องมาบอกให้คนอื่นได้รับรู้หรืออะไรอย่างนี้ครับ
คือที่เราออกมาพูดที่เราออกมาอะไรอย่างนี้
คือบางทีแบบความจริงมันไม่ได้ทั้งหมด
คือเขาพูดข้างเดียวอะไรอย่างนี้
เราก็แค่อยากจะออกมาปกป้องตัวเองแค่นั้นเอง

คุยคงไม่ได้คุยครับเพราะว่าต่างคนก็แบบต่างมีชีวิตของตัวเอง

โดนใจทุกตรงไปเลย
อีกหนึ่งหนุ่มนะคะในงานเดียวกันน้องบาสสุรเดชคุณผู้ชม

โอ้ไมเคิลภูพาร์ทอดีตพระเอกดังนะคะ
ที่เสียชีวิตไปคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบ
คือเป็นเหมือนคุณพ่อคนหนึ่งของน้องบาท

แล้วก็พี่โอไมเคิลดูแลน้องบาทตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่สมัยแคสติ้งหนังละครแรกเนี่ย

แล้วก็วันหนึ่งมารู้ข่าวช็อกมากจริง
คือแม้กระทั่งล่าสุดที่น้องมีงานมิตติ้ง
พี่โอยังไปให้กำลังใจหลังเวทีเลยค่ะ
คือตอนนี้นะคะก็สภาพจิตใจทั้งคุณแม่เนี่ย
คุณแม่ที่ไปเคารพศพวันที่เผาเนี่ยค่ะ

ก็ยังทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นนักแสดงเหมือนอาโอ
เป็นไอดอลผมตั้งแต่เด็กเนี่ยทำให้เราอยากจะอยู่ตรงนี้
อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นพ่ออีกคนนึงแล้วก็ว่าได้
ดูแลกันแบบนี้ครับเขาแนะนำทุกอย่าง
แล้วเขาก็มาดูผมแบบอยู่บนเวทีตลอดอะไรอย่างนี้
มาให้กำลังใจทุกครั้งเวลามีแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างตัวบาสได้ได้ได้บอกแม่ว่าไงบ้าง เราก็บอกว่ามามาสู้ๆนะเพราะผมโทรหาแม่ปุ๊บแม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยขอให้เอาไปสู่สุคตินะครับแล้ว

แล้วก็ครอบครัวของพี่โอไมเคิลด้วยนะคะ